คนเนี่ยนะจะหลุดเข้าไปในลานจอดสนามบิน

แต่นี่มันเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้เมายา
เมายาแล้วมีหูแว่ว

เฮ้ยไปป้นเครื่องบินเลยไปป้นเครื่องบินเลย
คุณผู้ชมลองดูฮะ น้องปุ้ย

น้องเอ้ยเข้าไปได้ยังไง บ้าบอมันไปได้ยังไง
มันต้องเป็นบัตรระดับชั้นที่แบบว่าสูงสุด
ปกติตรงนั้นมันจะมีแต่เจ้าหน้าที่กราวเขาอะ

เนี่ยโอ้โหตรวจหลายชั้นมากเลยนะ
ครับ แล้วไปยังไงมามาดูมาดูนี่ครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับอาวุธในมือมีอะไรบ้าง
ปุ้ยนะฮะเขาบอกมีขวานมีมีดมีอะไรพร้อม
มีปืนบีบีกันด้วย เออนะฮะ มีปืนด้วย
ไปก่อความวุ่นวายนี่หลุมจอดนะเขาเรียกหลุมจอด
ของท่ากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเจ้าหน้าที่วิ่งไล่กันเลยครับ
กระโดดถีบก็แล้ววิ่งไล่กันแล้วขับรถดัก
สารพัดวิธีอะนะจับยากพื้นที่มันกว้าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห สุดท้ายครับผู้ชายคนนี้
วิ่งหนีขึ้นบันไดไปครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไล่ตามไปติดติด
ถูกเจ้าหน้าที่บนอาคารควบคุมตัวไว้ได้สภาพเนื้อตัวแน่นอนครับ
เลือดเต็มเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับ
ในท่ากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ก่อเหตุคือนายวัชละคำบุตรอายุสามสิบสี่ นะฮะ
มีปืนปลอมเป็นบีบีกันหนึ่งกระบอกขวาน ขวานด้ามเหล็กด้วย
มีกันไกลปลายแหลมด้วยแล้วมียาบ้าด้วยนี่ฮะ
เนี่ยของกลางมียาบ้าเม็ดสีส้มด้วย จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุ โอ้โห
มีอาชีพเป็นพนักงานคลังสินค้าแต่ที่อื่นนะนะฮะ
อยู่ที่อำเภอบางสาวทงเลิกงานออกกะเช้ามาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากคลังสินค้า
จะกลับห้องพักในเคหะเมืองใหม่บางพลีนะครับไอ้ตอนกลับห้องเนี่ย
เขาบอกประสาทหลอนหูแว่ว ไปปล้นเครื่องบินเลยไปปล้นเครื่องบินเลย
หูมันพูดแบบนี้ในหูมันพูดแบบนี้ไปเลยตัดสินใจไปนะฮะ
เนี่ยคุณผู้ชม เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังดูเนี่ยฮะ
รถกระบะเข้าใช่ไหมเอ้ย กูเข้าด้วย เว้ยนี่เข้าด้วยเลย นะฮะ อ๋อมันไป เลยอะ อืม
เข้าด้วยเข้ามาพร้อมกับตอนนี้เลย ผู้อำนวยการท่าอากาศยาน
นาชาติสุวรรณภูมิท่านยืนยันว่าระบบรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานไม่ได้หละหลวม
หรอครับวิ่งเข้าไปในขนาดนี้ไม่หละหลวมเหรอฮะ
อันนี้ผมด้วยความเคารพนะเพราะผมเคยทำงานกับเครื่องบิน

ถ้าขนาดนี้นะครับโอ้โหคุณผู้ชมแล้วถ้าขอโทษนะ
แล้วถ้าในมือมีระเบิดอะโอ้โห ดูไม่จืดฮะ คุณผู้ชมครับ
ท่านบอกว่าเข้าไปแค่เก้านาทีก็ควบคุมตัวได้
จากเหตุการณ์นี้กระทบต่อผู้โดยสารและการบินนะฮะไม่ไม่
ไม่กระทบว่างั้นเถอะท่านบอก ผู้ชายเมายาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุนะครับถูกตำรวจดำเนินคดีหกข้อหาหนึ่ง
แต่อันนี้โทษหนักนะ คุณผู้ชม รับทราบไว้หน่อย
อะไรก็ตามที่คุณไปทำเกี่ยวกับท่ากาศยานกับอากาศยานโทษมันหนัก
พกอาวุธมาก่ออันตรายต่อความปลอดภัยของท่าอากาศยานอัตราโทษ
ยังไงรู้ไหมครับประหารชีวิตครับสูงสุด โอ้โหถึงประหารเล
จำคุกตลอดชีวิตครับถ้าปรับก็หกแสนถึงแปดแสนบาทนะฮะ
อย่าไปพูดเล่นในสนามบินบนเครื่องบินนะว่ามีวัตถุนั่นวัตถุนี่อย่าเด็ดขาด
พกอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามเขตการบิน

ขับขี่ยานพานะขณะเสพสารเสพติด
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่
ทำให้เสียทรัพย์โดยทำประตูกระจกสนามบินแตกสองบาน
เมื่อสักครู่ผมลองเช็คดูแล้วพวกเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศ
โชคดียังไม่มีรายงานข่าวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีหรือเปล่า อ๋อ
ดูวันนี้แหละวันนี้น่าจะมีนะคะ